ดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ชนบุรี
มาอีกแล้วสำหรับประเด็นเกียร์อานะคะ
จงใจเบรกให้ถูกชนแล้วตั้งหลักถอยชนซ้ำซะด้วย
สุดท้ายไม่ได้เป็นที่หัวร้อนแต่เป็นที่หิวเหล้าค่ะ

โดนเมาแล้วขับพ่วงคดีทะเลาะวิวาสไปเลย

คือกระบะก็เบรกไม่ทันแล้วค่ะเพราะไม่คิดว่าคันหน้าจะเบรกกระทันหันแบบนี้

แล้วก็ถอยมาชนกระบะซ้ำเองอีกหนึ่งรอบ
ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ลงมาด่า

เดี๋ยวลองดูจังหวะนี้อันนี้เมื่อกี้หน้ารถนะหน้า

คราวนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดจากบริเวณใกล้เคียงอะ

อันนี้ตั้งใจถอยชนแล้วแล้วก็ลงมาด่ารถกระบะ
แล้วไปต่อยกับลูกชายเจ้าของรถกระบะอีก
ก็ต้องมีพลเมืองดีกับกู้ภัยเข้ามาช่วยห้าม
ยังครับอ่าไอ้วัน Wonder Your

เออนี่จิกหัวกันไปจิกหัวกันมาแบบนี้
นายรณกรพรมเด่นคือคนขับรถกระบะเขาบอกว่า

รถคู่กรณีจริงมีจังหวะจะไปได้ก็หลายครั้งแล้ว

เปิดกระจกลงมาชูนิ้วกลางให้

แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปนั้นเลยนะคะ
เขาบอกเขาไม่กล้าลงจากรถตอนแรกเพราะอีกฝ่ายดูอารมณ์ร้อน

ก็เลยโทรเรียกลูกชายแล้วก็ติดต่อประกันมาเคลียร์
แต่อยู่รถคันก่อเหตุนั่นแหละ

แล้วก็ใส่เกียร์อาถอยชนโครมเข้าไป
ลงมาทุบกระจกด่าทอท้าทาย

ก็เป็นจริงอย่างที่ภาพกล้องวงจรปิดเห็นนั่นแหละจ้ะ
ก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าเขาจะถอยตั้งใจมาชนซ้ำใหม่อีกรอบนึง
แต่คนขับเก๋งอารมณ์ร้อนมากจริง
ฝ่ายกระบะเขาก็พยายามเคลียร์ให้เรื่องจบแล้ว
แต่ว่าเก๋งโวยวายตลอดเลย
เบื้องต้นตำรวจมาระงับเหตุแล้วนะคะ
ทั้งคู่ก็เลยไปเคลียร์กันที่สพศรีราชา
ตำรวจเห็นว่านุ่มเกียร์อามีอาการมืนเมาเลยบอกขอเป่าสักนิดนึงได้ไหมล่ะ

แม้จะไม่ถึงหลักร้อยแต่ก็เกินกฎหมายกำหนดนะคะ

กรณีทะเลาะวิวาสตำรวจดำเนินคดีไปกับทั้งสองฝ่ายค่ะ